สาวปรางกัณรันหรือว่าเรดี้ปางนั่นเอง
ต้องบอกว่าเธอโสดในรอบสิบปีปีนี้นะคะวันวาเลนไทย
แต่ไม่เป็นไรค่ะโสดแล้วสวยโสดแล้วปังลูก
เงินเข้ากระเป๋าตลอดอีวงอีเวนต์เพียบเลยล่ะค่ะ
โอ้โห บอกเลยคุณผู้ชมถ้าเห็นช่วง
ได้เห็นหน้าเธอช่วงนี้นะคะตามอีเวนต์บ่อยไม่ต้องตกใจนะคะ
ได้เจอปรางในงานล่าสุดนะคะเมื่อวานนี้เองค่ะ
เจ้าตัวยอมรับกับนักข่าวของเรานะคะว่า
ที่ปกติเนี่ยอีเวนต์จะมาแค่ตอนละครปังเท่านั้นแล้วก็รับงานต่อใช่ไหมคะ
แต่หลังไม่ใช่แล้วนะคะไม่มีละครแต่งานก็ไหลเข้ามาตลอด
อีวงอีเวนต์นางร้องเพลงได้ด้วยไง
ตรงนี้อดคิดไม่ได้นะคะว่าเอาปลางเอาจริง
ช่วงนี้พี่ก็ว่าหนูแบบออลงออล่างานเยอะ
ไปมูที่ไหนมาถามไปถามมาไม่เชื่อก็ต้องคิดตามแล้วค่ะ
พระปรางบอกว่าเมื่อช่วงปลายปีที่แล้วเนี่ย
เจ้าตัวและคุณแม่ได้ร่วมกันสร้างพระสร้างองค์หลวงพ่อทันใจ
ที่วัดในชนบทที่จังหวัดนครสวรรค์แห่งหนึ่ง
คุณผู้ชมดูนะคะเดี๋ยวให้ดูภาพค่ะ
พระองค์ใหญ่มากเนี่ยต้องนั่งขึ้นไปแบบนี้เลยโอ้นะคะ
แล้วก็ไม่ได้แค่สร้างพระค่ะคุณผู้ชม
ยังถวายปัจจัยยังสร้างห้องน้ำวัดอีกด้วยค่ะ

เจ้าตัวก็เลยแอบคิดเอ๊ะพอผู้พี่ทักเนี่ยหนูเริ่มคิดแล้วนะคะ
หรือว่าอาจจะเป็นบุญจากตรงนี้หรือเปล่า
ทำให้ช่วงนี้มีแต่เรื่องปังเข้ามา

คือจริงเริ่มจากคุณแม่อยากสร้างพระ
แล้วคือการสร้างพระเนี่ยมันไม่สามารถทำคนเดียวได้ค่ะ

แล้วคุณแม่ก็เลยชวนหนูอะไรอย่างนี้

ตอนแรกก็ลืมไปแล้วว่าแบบเป็นเพราะอันนี้หรือเปล่า
ตอนแรกที่ทำไม่ได้ตั้งใจ
เพื่อที่จะให้เรามีงานเยอะหรืออะไรเลย

ที่มันจะเป็นแบบขอพรเรื่องงานอะไรอย่างนี้

เมื่อกี้เพิ่งบอกว่า
ไม่ค่อยนี่แต่ว่าถ้ามีคนชวนก็ไป แต่ว่าจะไม่ได้แบบรีเริ่มเองไง

ทำบุญก็ถือว่าเป็นเรื่องราวดีคุณผู้ชม

รายนี้ขึ้นแท่นนางเอกละครลี้ลับไปแล้วล่ะค่ะ
เพราะว่าละครเรื่องล่าสุดสร้อยนาคี

บอกเลยนะคะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับพญานาคก่อนหน้านี้แม่เบี้ยงอะ
ซึ่งแน่นอนนะคะนาวในฐานะนักแสดงนำกับความเชื่อเรื่องพญานาคมีเต็มเปี่ยมล้นค่ะ
แต่ทุกครั้งที่ต้องแสดงในบทบาทลักษณะนี้ก็มักจะไปขอพรจากท่านเสมอละค่ะ

หนูก็ไปไหว้สารงูตรงพระรามสองอะไรอย่างนี้ค่ะ
หนูมีไปไหว้อยู่แล้วซึ่งเราก็นับถือพญานาคด้วยอะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็มีสวดมนต์ขอพรอะไรอย่างนี้มีอยู่แล้วค่ะ
หนูไม่เคยมีเลยใครถามหนูแบบหนูขอโทษจริงหนูไม่สามารถเล่าได้หนูเออ
หนูไม่ค่อยมีเรื่องอะไรแบบอย่างนั้น

เชื่อหนูเชื่อหนูเชื่ออยู่แล้วเพราะส่วนใหญ่หนูจะได้เล่นแต่แบบอะไรแบบนี้ นะ

ใช่เราเห็นนะรูปที่เขาฟิตติ้งอะโอ้โหหน้าดูแบบมีพลังอะดูสายตา

ด้วยความอินเนอร์ไงบทเขาทรงพลังนะเสื้อผ้าคอสตูมเขาส่งมา
คนนี้น่าติดตามมากในวงการ บันเทิง วงการบันเทิง ใช่ค่ะอืม